ช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหคนใจบุญนะครับ
เขาร่วมกันทอดผ้าป่าอาหารสุนัขแล้วก็แมวครับ
เพื่อถวายแก่วัดดอนกระดีเพื่อช่วยเหลือสุนัขแล้วก็แมวจรจัดจำนวนมากครับ

กับไอเดียทอดผ้าป่าช่วยเหลือสุนัขแล้วก็แมวจรจัดของเทศบาลเมืองอ่างทอง

และชมรมคนรักสัตว์ด้วยนะครับ
ไม่ได้มีสุนัขและแมวจรจัดมากมายแบบนี้

เพราะฉะนั้นด้วยความเมตตาของพระอธิการทองมากฐานวโรเจ้าอาวาสวัดดอนกระดี
พอทราบปัญหาสุนัขและแมวจรจัดภายในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองมีจำนวนมาก
ก่อความเดือดร้อนรำคาญและเป็นอันตรายกับประชาชนนะครับ
อนุเคราะห์ให้เทศบาลนั้นนำมาปล่อยภายในวัด
โอ้โหนี่ไงเพื่อเป็นการดูแล

ใช่ครับร่วมกับสุนัขและแมวภายในวัดก็คือเอามารวมกันนี่แหละอยู่ในนี้

โดยเทศบาลเมืองอ่างทองและชมรมคนรักสัตว์นะครับ
ก็ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีถวายปัจจัยข้าวสารอาหารแห้ง
และซื้ออาหารช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัด
ถวายวัดดอนกระดีเป็นประจำทุกเดือนแหละครับ
เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของทางวัด
พร้อมกับนำสัตวแพทย์นะครับไปฉีดยาป้องกันโรค

เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน

อยู่กลางทุ่งนาเงียบสงบ
น่าจะปลอดภัยแล้วก็ดีกว่าไปปล่อยตามท้องถนนนะครับ
หากผู้มีจิตศรัทธาประสงค์อยากบริจาคอาหาร
และยารักษาสัตว์เพื่อช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัด

กลายเป็นหมาเป็นแมวจอดจัดยาวเฟ้ย
ว่าเราคิดว่าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยเลี้ยงเขาให้ดีๆเถอะค่ะเขามีชีวิตจิตใจเหมือนกันบางคนบอกว่าเลี้ยงตอนเด็กๆมันน่ารักโตขึ้นมันไม่น่ารักแล้วอะ
ไปปล่อยดีกว่า มันก็ใช่ น่าสงสารนะ แล้วไปเป็นภาระของทางวัดอะ เป็นหนึ่งชีวิตถ้าเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงให้เต็มที่กลายเป็นหมาเป็น
แมวจรจัดยาวเฟ้ยลงมา ไม่ได้ไว้ จร ไม่ได้ไว้จรค่ะ ก็ต้องลำบากตัดผม เลยใช่ไหมเป็นบาปนะถ้าไปปล่อยวัดแบบนั้น เนาะ ครับ ๆใช่ นึกว่า เป็นบาปนะคุณชนะ